การเลือกตั้งสสที่จะมาถึงกฎหมายใหม่ระบุเอาไว้นะครับว่าพรรคการเมืองที่จะส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งต้องเสนอรายชื่อบุคคลที่จะสนับสนุนเป็นนายรัฐมนตรีแนบมาด้วยนะครับ
ตอนนี้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยมีกระแสข่าวว่ามีความไม่ลงรอยกันเกิดขึ้นของแกนนำพรรคสองคนในการเสนอชื่อบุคคลเป็นนายรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
แต่ว่าทางพรรคออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าไม่เป็นความจริงติดตามจากรายงานครับ
ถือเป็นแรงกระเพื่อมภายในพรรคเพื่อไทยอีกครั้งหลังมีกระแสข่าวเตรียมผลักดันให้นายชัชชาติสิทธิพันธ์ขึ้นบัญชีนายกรัฐมนตรีหมายเลขหนึ่งแทนตัวเต็งที่หลายคนคาดการณ์ก่อนหน้านี้ว่าต้องเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพรรค
คล้อยหลังมาได้เพียงหนึ่งวันผู้ที่ถูกพาดพิงอย่างนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องรีบออกมาปฏิเสธไม่เคยเข้ามาก้าวก่ายการตัดสินใจใดๆในพรรค
เช่นเดียวกับคุณหญิงสุดารัตน์ก็ออกมายืนยันอีกครั้งว่าพร้อมที่จะให้การสนับสนุนนายชัชชาติเพราะเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงมีความสามารถ
ซึ่งส่วนตัวไม่ขัดข้องแม้จะถูกจัดวางบัญชีรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเบอร์สอง
ก็คุณชาติชาติเป็นคนที่อย่างที่บอกนะคะว่า
พี่เองก็สนับสนุนคุณชาติชาติก็พูดหลายครั้งแล้ว
ก็ยังยืนยันว่าก็สนับสนุนว่าคุณชัชชาติก็มีความเหมาะสมนะคะ
ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลค่ะว่าเราจะมีปัญหากันเราไม่มีปัญหา
ตัวพี่เองพี่สนับสนุนคุณชัชชาตินะคะ
ว่าคุณชัชชาติมีความเหมาะสมที่จะได้เป็นนายกนะคะ
เลือกตั้งชัดเจนเมื่อไหร่เราก็ชัดเจนเมื่อนั้น
ก็ให้ พลเอกประยุทธ์ประกาศวันเลือกตั้งก่อน
เราก็ชัดเจนเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะเราคนเยอะ
เราคนเยอะคนมีความสามารถเยอะแล้ว

ไม่มีทะเลาะกันไม่มีไปตีกัน
ยังไงก็ไม่ตีไปยุยังไงก็ไม่ตี
ขณะที่วันนี้นายชัดชาติยังคงลงพื้นที่
สำรวจปัญหาการจราจรแยกลำสาลี

โดยเขาย้ำว่าไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกัน
พร้อมทำงานได้ทั้งหมดตามที่คุณหญิงเห็นเหมาะสม

ผมคิดว่าเพื่อไทยเป็นทีมเลือกเพื่อไทยผมก็ได้หมด
แล้วก็เรื่องตำแหน่งอะไรเราก็ไม่ได้คิดถึงนะ

ผมว่าอันนี้เราไม่ได้กังวลตรงนั้นเลยครับ
เราก็เดินหน้าพยายามหาทางออกหาคำตอบให้ประชาชน

เพราะฉะนั้นผมว่าเราไม่ได้กังวลแล้วผมว่าคนที่เข้าใจเรา

คือผู้ที่มีประสบการณ์มากบารมีในทางการเมือง
ขณะที่นายชัดชาติคือคนรุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์
กระแสตอบรับในตัวบุคคล
จึงมีความสำคัญพอๆกับความนิยมของประชาชนที่มีต่อพรรค
การจัดวางตัวให้ใครขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีลำดับหนึ่งรอบนี้

สำหรับชัยชนะของเพื่อไทยและคนในตระกูลชินวัฒน์
ชัยชนะในยามที่คะแนนนิยมของทุกสำนักโพล
ต่างยกให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นผู้เหมาะสมกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน